ผู้หญิงคนนึงเธอก็ไปจอดรถในห้างแถวบางนา
เปิดประตูรถไว้แล้วก็แต่งหน้า
ปรากฏว่ามีผู้ชายมาเอาปืนบีบีกันเนี่ยจี้

คือขู่ให้เธอขับรถไปม่านรูด
แต่โชคดีเธอมีไหวพลิบได้ทันนะคะ

นี่คือโฉมหน้าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

นายถากูลอินรุ่งอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถผู้บริหารของบริษัทแห่งหนึ่ง
ก็โดนตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการ
ตามจับตัวได้เอาตัวมาสอบปากคำ
เพราะว่าเขาไปทำเรื่องไว้ไปก่อเรื่องไว้
คือเอาปืนบีบีกัน
จี้บังคับหญิงสาวให้เข้าม่านรูดหวังว่าจะข่มขืน

เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะคะ
ผู้เสียหายอายุสามสิบสามปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอทำงานที่บริษัทเครื่องสำอาง
ตอนนั้นเนี่ยเธอก็นัดลูกค้าเอาไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแถวบางนา
ก็จะไปเจอลูกค้าแต่งหน้าหน่อยละกันอยู่ในรถ
แสงมันมืดก็เลยต้องเปิดประตูรถ

จู่ตอนที่เธอกำลังแต่งหน้าอยู่เนี่ย
มีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาแล้วเอาปืนมาจี้เธอ
บังคับให้เธอขับรถเก๋งออกจากห้าง
คือคนร้ายมานั่งอยู่ที่เบาะหลังทางฝั่งขวานะคะ
แล้วเอาปืนจี้อยู่ตลอดจี้ตรงท้องของเธอ
แล้วบอกว่าอย่าตุกติกนะขับรถตามไป
แล้วเขาก็บอกทางว่าจะให้ไปทางไหน
คือไปทางเส้นศรีนครินทร์ แล้วก็เลี้ยวเข้าโรงแรมแห่งแรก
แต่ตอนเข้าไปที่แรกเนี่ยนะโรงแรมมันปิด

โรงแรมนี้ปิดเอาวนออกมาไปโรงแรมที่สอง
ซึ่งโรงแรมที่สองมันเหมือนกับเป็นโรงแรมม่านรูด
เธอก็พยายามใจดีสู้เสืออยู่นะ
ขับไปตามที่คนร้ายบอกแต่ในใจก็คิดว่า
ฉันจะทำยังไงดีในการรอดพ้นจากอันตรายครั้งนี้
คือเธอพยายามบอกว่ามีลูกมีสามีแล้ว
แต่คนร้ายก็ยังบังคับแบบนี้ค่ะ
จนมาถึงแล้วเธอเห็นว่าจะพยายามกดกระจกลง
เพื่อบอกพนักงานแต่คนร้ายก็เอาปืนจี้เอาไว้

ตอนที่จะเอารถเข้าไปจอด ปกติโรงแรมม่านรูด ครับ
คือเขาก็จะขับเอาหัวปักเข้าไปเลย
คุณผู้ชมฟังดีนะว่าผู้หญิงคนนี้เขามีสติยังไงบ้างนะฮะ
เธอมีสติเธอไม่ใช้หัวปักเข้าไปนะ
เธอกลับถอยแล้วเอาท้ายเข้า ครับ

เธอตั้งใจเลยจะไปชนโต๊ะชนเก้าอี้ที่มันวางอยู่

แล้วพอเธอทำแบบนั้นมันสำเร็จจริงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าพนักงานโรงแรมเนี่ยเขาก็เห็นผิดสังเกตแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่คือเธอคิดแบบนี้
ว่าถ้าเอาหัวรถพุ่งเข้าไปจอดนะเธอจะหลบหนีมาลำบากเพราะว่าคนร้ายนั่งเบาะหลังถูกต้องไหม

ดังนั้นถ้าเธอถอยรถนะประตูเธอจะอยู่ด้านหน้า
ถ้าเธอวิ่งหนีเธอจะวิ่งหนีออกมาได้ทัน
ใช่ค่ะแล้วพอเธอสบโอกาสเธอก็เปิดประตูมาจริงนะ

ขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม

แล้วขับรถของเธอไปต่ออีกค่ะ

เป็นเหมือนม่านรูดอะเขาบอกว่าขอจอดตรงข้างหน้าได้ไหม
ไม่เข้าตะกัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออ
ไม่ทำก็คือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเนี้ย
เขาคงอาจจะช่วยมองหรืออะไรอย่างเงี้ยเปิดประตูปุ๊บแล้วมันเป็นช่วงที่แบบ กำแพงอีกห้องหนึ่งก็เลยเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกมาเลยค่ะใช่ ใช่เพราะว่ามันมีใช่เด็กโรงแรมนั่งตรงจุดอะค่ะ วิ่งไปขอความช่วยเหลือใช่ไหม
แล้วเราออกมาจากบางนามันไม่มีการคืนบัตรเหรอมีคืนบัตรไหม?
คืนไปเขาบอกว่าอย่าตุกติกนะไม่งั้นเขายิงจริง
แล้วเราเราไม่พยายามส่งซิกให้เจ้าหน้าที่ตรงนั้นรู้ไหม
ไม่กล้า ใช่คือกลัวกลัวกลัวเขายิงจริงๆอะไรเงี้ยเพราะก็ไม่รู้ว่าเป็นปืนปลอมด้วยเข้าไป อืมเธอ
ก็กลัวนะคะแต่ว่ามีสติดีมากเลย
ทีนี้ผู้ต้องหายอมรับไอ้ที่ผมทำลงไปเนี่ยเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
คือผมเห็นผู้หญิงแต่งหน้าอยู่แล้วผมเกิดอารมณ์

ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แล้วเจ้าตัวเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนวันที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้เอารถของผู้บริหารจะไปตรวจเช็คที่ศูนย์
ก็อยู่ติดอยู่กับห้างย่านบางนาเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยฆ่าเวลาละกันไปเดินเล่นที่ห้าง
แล้วตอนเดินอยู่ที่ลานจอดรถชั้นหนึ่งเนี่ย
เห็นผู้เสียหายเออหน้าตาดีเนาะ
เปิดประตูรถทิ้งไว้ด้วยกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่

จี้บังคับมาก่อเหตุ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าแต่ว่าผู้เสียหายกระโดดลงจากรถ

แล้วตอนนั้นตัวเขาเองก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไง
ขับรถของผู้เสียหายหนีมา

แล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมาทำงานเหมือนกับทุกอย่างปกติ

แต่ท้ายที่สุดค่ะก็โดนถูกจับได้
ตำรวจแจ้งสามข้อหานะคะ

คือบังคับข่มขืนใจให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ชิงทรัพย์ก็คือชิงรถคันนี้นี่เองนะคะ
เป็นเหตุอุกอาจน่ากลัวมากนะครับ